น้ำแข็งยังแซวผมอยู่เลยพอเจอหน้าตอนเช้า
พี่เมื่อวานรถติดเดี๋ยวผมโพสต์เฟซบุ๊ก
เสียเวลาชีวิตมากคือไม่รู้จะระบายออกยังไงโพสต์เฟซบุ๊คซะ

คือมันก็ไม่นานจนแบบว่าแบบวันอื่นที่เขาติดกัน
แต่มันก็มันก็นานในการที่เราต้องเสียเวลาอยู่บนท้องถนน นะครับครับเข้าใจ

แล้วในใจกลางตัวเมืองแล้วตรงไหนบ้างอะ

นี่ครับนี่คือใต้สถานีรถไฟฟ้า

ดับไหนล่ะก็แตะทางเท้านะครับ

นี่แหละครับโอ้โหน้ำสูงจริง
ตรงนี้คือสถานีรถไฟฟ้าพญาไทย
บางชุมชนน้ำเอ่อท่วมตั้งแต่ปากซอยนะครับ
บ้านบางหลังเนี่ยที่อยู่ตรง กรมปศุสัตว์ถนนพญาไทนะ
น้ำไหลท่วมเข้าถึงในบ้านเลย โอ้ย

ตรงนั้นที่เป็นทางเชือกอันนั้นน้ำก็แบบนอ
เฮ้ยจริงอะตรงนั้นท่วมเลยเหรอ ใช่
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะสิ่งที่น้ำแข็งพูดเนี่ย
มันตรงกับที่ชาวบ้านบอกว่าไอ้ฝนปีนี้มันแปลกนะ
มันตกตรงตรงไหนที่มันไม่เคยท่วมมันท่วมอะ
เมื่อคืนไปที่ชุมชนซอยเทียนทะเล ยี่สิบหก เขตบางขุนเทียนครับ
หลังจากโอ้โหเมื่อวันก่อนนะครับมีน้ำท่วมสูง
จากฝนตกหนักแต่ผ่านไปวันเดียว
น้ำก็แห้งเข้าสู่ภาวะปกติอ้าวแสดงว่าฝั่งนั้นนะบริหารจัดการน้ำดี
แล้วชุมชนก็เร่งสูบน้ำออกจากชุมชนลงคลองด้วย
โดยประธานชุมชนให้ข้อมูลบอกว่า
พื้นที่ชุมชนมีที่ต่ำฝนตกแค่สามชั่วโมงเหรอท่าน

ท่านบอกฝนตกแค่สามชั่วโมงน้ำก็ท่วมแล้วนะครับ
ต้องสูบน้ำครึ่งวันกว่าน้ำจะแห้ง
ซึ่งปัญหาก็คือชุมชนอยู่ต่ำกว่าคลองอ๋อ
ทำให้พอน้ำท่วมเนี่ยจะระบายยากหน่อยต้องสูบออกนะครับเพราะพื้นที่มันต่ำ
ขณะที่คลองรับน้ำนะครับตื้นเขินมีโครนทับถมขวางทางน้ำ
ซึ่งคุณชัชชาตินะครับก็สั่งให้ เขต
เพื่อเพิ่มทางระบายน้ำ

โอ้ก็ถือว่าฝั่งนู้นเนี่ยก็ถือว่าการบริหารจัดการน้ำดีนะครับ

หรือว่าวันปลอดรถยนต์ของโลก คุณชัชชาติลงเรือเลย อ่า ค่ะ อ๋อ
ลดการใช้รถนะครับ

แล้วรายงานสถานการณ์น้ำนะครับ
ในย่านบางขุนเทียนไปด้วย

แต่เอาจริงที่เห็นเห็นผู้ว่าชัชชาติตอนที่ลงเรือนี่คือลงใส่ชุดแบบพร้อมเปียกนะ

ห้อยขาได้ขนาดนี้ เออ โอ้โห

สารในเรือคลองแสนแสบเลยถือเป็นอีกรูป

จะใช้ทางเรือก็ประหยัดเวลาแต่ต้องระมัดระวัง

เวลาลงท่าลงอะไรก็ยืนให้ดีฮะ

ขอถ่ายรูปกับท่านผู้ว่ากันเต็มไปหมด